คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราตามความคืบหน้านะคะ

ซึ่งเป็นเครนที่ใช้ในการก่อสร้างคอนโดมิเนียมแถวพระรามสามนะคะ
เครนนี้สูงเกือบจะห้าสิบเมตร
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางวัน
คนงานก็ไปพักกลางวันกันเหลือคนงานอยู่ไม่เท่าไหร่
แต่เหตุการณ์นี้ก็มีคนงานเสียชีวิตไปห้าคนแล้วก็บาดเจ็บห้าคน
คือมีบางส่วนที่พอเครนมันถล่มแบบนี้ค่ะก็ร่วงตกลงไป
แล้วก็มีคนงานที่เขาขาหักแล้วก็ติดอยู่บนเครนที่เราเล่าไปค่ะ
ขาหักสามท่อนเลือดไหลเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันมีกระเช้าขึ้นไป
กระเช้าก็ขึ้นไปไม่ถึงก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ปีนต่อ
แล้วก็ไปให้คนงานที่ติดอยู่ห้อยตัวลงมาเพื่อลงมากระเช้า
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะการช่วยก็ลำบากทุลักทุเล
แต่สุดท้ายคนงานคนนี้ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือจากภาพมุมสูงด้านบนสุดเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามันสูงมากนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้อง เนี่ยมองลงมานี่แบบ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
เดี๋ยวต้องลื้อเลยนะคะเครนนี้ต้องลื้อออกเพราะว่ามันหักแล้ว
มันงอแล้วเนี่ยมันอันตรายแล้วคนที่อยู่แถวนั้นอย่าไปใกล้ใกล้นะคะ
เพราะว่ามันอันตรายจริงจริงอืมทีนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็ไปรับศพนะคะเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปที่วัดดอนใหญ่
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ที่นี่เป็นสถานที่จัดงานศพ
ของนายเติมศักดิ์ศรีพิทักษ์อายุ สี่สิบสาม ปีหนึ่งในคนงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
อย่างที่บอกคนนี้เป็นคนที่ติดอยู่บนเครนนะคะแล้วก็บาดเจ็บขาหัก
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยลงมานำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
บรรยากาศในงานทุกคนโศกเศร้าเสียใจนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางพิมพ์ใจศรีพิทักษ์ก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว
เพราะว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็เล่าให้ฟังสั้นนะคะ
บอกว่าไม่คิดว่าสามีจะต้องมาเสียชีวิตทำอาชีพนี้มานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยมีลูกชายสองคนคนโตอยู่มหนึ่งคนเล็กอยู่อนุบาลหนึ่งเองนะคะ
ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้ ระหว่างพิธีรดน้ำศพ
ลูกชายคนเล็กอยู่แค่อนุบันหนึ่งเองค่ะยังเด็กมากก็ไป ก้มจูบที่หน้าผาก ของคุณพ่อ

ใช่คนที่เห็นภาพนี้บอกสะเทือนใจมากคือเด็กอะค่ะเขาก็ยังไร้เดียงสานะ

ส่วนการช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงนายจ้างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางยอดอายุหกสิบ
ก็บอกกับนักข่าวของเราว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับลูกชายก็คือปีใหม่
ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้แม่นะหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
สิ่งสุดท้ายที่ลูกชายตั้งความหวังเอาไว้กับครอบครัวก็คือเขาอยากจะถมที่ปลูกบ้าน
ที่บ้านเกิดจังหวัดพิศนุโลกนะคะ

แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิต

แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิต
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ

แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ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
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
พื่อนสนิทไปเจอรุ่นน้องของผู้เสียชีวิต
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นพี่ที่ดีเป็นคนที่ซื่อสัต
ตั้งแต่รู้จักกันมาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ
คนอื่นตลอดตั้งใจทำงานในอาชีพนี้มากค่ะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ

แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ
แม่ของผู้ตายก็เล่าถึงวินาทีที่เห็นหลานชายสองคนที่รู้ว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิตเดี๋ยวนะคะ

การทำงานเขาก็จะแบ่งชุดในการทำงาน

แล้วก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่ในแผนกอื่น

ผู้เสียชีวิตเขาอยู่ในชุดที่จะต้องปฏิบัติงานขึ้นเครนอยู่แล้ว
ก็สุดท้ายก็มาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตเป็นศพที่ห้าในเหตุการณ์นี้

ทางญาติก็ได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

และที่จังหวัดน่านอีกหนึ่งศพค่ะ

ลูกสาวของในสินกาดสกุลอายุสี่สิบปี
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้โพสต์ภาพ
แล้วก็มีข้อความไว้อะไรเป็นภาษาอีสานในเฟซบุ๊กนะคะ
โพสต์ข้อความถึงพ่อซึ่งก็มีใจความว่า
พ่อมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมโทรคุยกันตลอดถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กโตมาหนูยังไม่เห็นพ่อ
โอนเงินให้ใช้พ่อสอนทุกสิ่งทุกอย่าง
จะไม่ลืมพ่อถึงจะไม่มีความผูกพันแต่พ่อก็คือพ่อ
ลูกรักพ่อชาติหน้าขอให้เกิดเป็นพ่อลูกกันอีกเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กว่านี้
ให้พ่อไปอยู่ในภพภูมิที่ดี อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะคะ ส่วนการกู้ภัยการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจากที่สูงเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงเขาเล่าวินาทีที่ช่วยเหลือนะคะ อืมครับ
ว่าการช่วยเหลือยากมากนะคุณผู้ชมคือเครนนี้สูงมาก
อย่างที่บอกว่าเกือบห้าสิบเมตรต้องให้วิศวกรคุมงาน
วิศวกรโยธาผู้รับผิดชอบโครงการมาประเมินและมาวางแผน
ก่อนที่จะขึ้นไปช่วยอะค่ะมีการนำรถกระเช้ายกตัวขึ้นไป
เพื่อนำผู้บาดเจ็บลงมาแต่อย่างที่บอกว่ารถกระเช้าก็ขึ้นไปได้ไม่สุด
ไม่สามารถรับลงมาได้ การยกตัวกระเช้าที่ความสูง เก้าสิบ เมตร
มันยังขึ้นไปไม่ได้นะคะก็ต้องเปลี่ยนวิธี ช่วยเหลือด้วยการที่ให้ผู้ที่บาดเจ็บ
ติดอยู่ข้างบนโรยตัวลงมา แล้วก็มาขึ้นกระเช้าแล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งพาไปส่งโรงพยาบาล
จังหวะนั้นเนี่ยผู้บาดเจ็บเขาก็เริ่มอ่อนแรงแล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนกับกำลังจะหมดสติ
ขาหักสามท่อนเลยนะคะแล้วก็เสียเลือดเยอะด้วย
เนื่องด้วยผู้ประสบภัยเนี่ยเสียเลือดเยอะนะครับแล้วก็ติดเป็นเวลานานนะครับ
หมดสติแล้ว อ่าตอนแรกนะครับ อาการเขาเป็นยังไงบ้างคะข้างบน
คือตอนคือเขาอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียมาก
เสียเลือดเยอะมากนะครับซึ่ง กระดูกหักหลายท่อนนะครับ
ก็กำลังใจก็ตอนแรกค่อนข้างดีนะครับแต่เนื่องด้วยอ่า
ขั้นตอนในการช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะลำบากก็หนึ่ง
เจ้าที่กู้ภัยก็ต้องเซฟตี้และต้องปลอดภัยด้วยในการช่วยเหลือ
แล้วก็ผู้ประสบภัยก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ในสภาพไหนคะตอนที่เรา
อ่ากอดกอดราวเหล็กอยู่แล้วเขามีมีมี
เป็น harness safety ของของช่างอยู่ครับเกี่ยวอยู่ด้วยครับ
ก็เลยก็เลยไม่ได้ตกลงมาแล้วเขาก็กอดกอดเหล็กที่หักคาไว้ด้านบนครับผม
สุดแล้วช่วยมาได้คุณเติมศักดิ์ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ใช่
นะฮะก็เป็นห้าศพนะครับแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องมาตรวจสอบกันว่า
มันเกิดความผิดพลาดบกพร่องตรงไหนอย่างไรใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบยังไงบ้างนะครับ
จะได้ดูแลแก้ไขป้องกันกันต่อไป
เมื่อช่วงสายวันนี้นายชูเลิศจิตเจือจุนหัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบปัญหา
เกี่ยวกับการก่อสร้างและอาคารสภาวิศวกร
พร้อมกับนายเสถียรเจริญเหรียญวิศวกรใหญ่ของกรมโยธาธิการและผังเมือง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นบริเวณพื้นที่ก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่ซอยพระรามสาม ซอย สี่สิบห้า
ถนนพระรามที่สามเขตยานวากรุงเทพ
นายชูเลิศระบุว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเรื่องของ
ปฏิบัติหน้าที่ของวิศวกรที่ดูแลโครงการ
และวิศวกรที่ควบคุมดูแลการก่อสร้าง
ว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอนหรือไม่
รวมทั้งการติดตั้งเครนว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
ในเบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าเครนเนี่ยมีอายุที่การทำงานเนี่ยนานแล้ว
แล้วก็สภาพก็ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องขบวนการในการติดตั้งเนี่ยครับ
ว่าถูกต้องตรงตาม ที่มีตามหลักการหรือไม่
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะผิดพลาดในการติดตั้งเนี่ยสูง
วิศวกรที่ควบคุมในการติดตั้งเนี่ยครับจะต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วย

ว่าพร้อมที่จะสามารถใช้งานได้หรือไม่
วิศวกรที่ดูแลเนี่ยจริงๆต้องประกอบด้วยหลักๆเป็นสองคน
ก็คือวิศวกรน่าจะเป็นวิศวกรเครื่องกลที่เป็นคนควบคุมงานติดตั้ง
กับวิศวกรโยธาที่เป็นคนควบคุมงานทั้งหมด
ท่านนี้ที่ ควรจะต้อง แสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับงานนี้
วิทยากรสองท่านนี้เราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่า
ใครเป็นคนบกพร่องหรือเปล่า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

กระทรวงแรงงานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับชี้แจงเรื่องการทำงานว่า
จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงของเจ้าของอาคารนายจ้างและผู้รับเหมา
ในกรณีที่ไม่ได้แจ้งเรื่องการติดตั้งเครนรวมทั้งตรวจสอบว่ามีการอบรมคนงาน
เรื่องคู่มือความปลอดภัยในการทำงานให้กับคนงานหรือไม่หากพบความผิด
พันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัสภูมิกับการสสนบางโพงพางนะครับ
บอกว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
จากหลายหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบอย่างเช่นพิสูจน์หลักฐานสภาวิศวกร
และสำนักงานเขตยานาวาเพื่อเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะแจ้งข้อหากับใครบ้าง
หรือจะแจ้งกี่ข้อหาแต่เบื้องต้นพบแน่เนี่ยคือหนึ่งข้อหา
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บ
แต่ต้องไปดูก่อนว่าใครเกี่ยวข้องและต้องถูกแจ้งข้อหานี้
แล้วตำรวจก็ได้เรียกญาติของผู้บาดเจ็บแล้วเสียชีวิต
รวมทั้งพยานแวดล้อมมาสอบปากคำไปแล้วห้าปาก
และเตรียมจะเรียกเจ้าของโครงการมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนอาการของผู้ที่บาดเจ็บนะครับตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์นะฮะ
ซึ่งสองในห้าคนนั้นมีอาการสาหัส
ซึ่งถ้าผู้บาดเจ็บคนไหนอาการดีขึ้นเดี๋ยวตำรวจก็จะไปสอบถามสอบปากคำอีกทีหนึ่ง